แล้วตอนที่เขาจับกลุ่มได้เนี่ยเขาไปเจอยาบ้า
เกือบห้าพันเมตรแล้วก็เจออาวุธปืนด้วยนะคะคุณผู้ชม
โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวและชุดข่าวลับ
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม
นำกำลังไปกวาดล้างไปจับกลุ่มนักค้ายาเสพติด
ในพื้นที่อำเภอรัฐภูมิที่สงขลา
ก็ขยายผลเข้าตรวจค้นเป็นโดมิโน

ไปตรวจทั้งที่บ้านพักด้วยในรีสอร์ทด้วย
แล้วก็มีการวางแผนล่อซื้อไล่ล่ากันบนถนน
จับมาได้สี่คนค่ะ
คนนี้มีนายกันธนัทสุวรรณมณีอายุสี่สิบสามปี
นายนัทพลฟักสรรอายุยี่สิบเจ็ดปี
นายสมบูรณ์เพชรชรัฐอายุสามสิบเจ็ดปี
และอีกคนนึงคือนายปารเมษชูวิจิตรอายุ ยี่สิบหก ปี
ยาบ้าได้ค่ะคุณผู้ชม สี่พันแปดร้อยสี่สิบหก เมตร
ยาไอซ์อีกสิบเจ็ดกรัมกว่านะคะ
แล้วก็มีอาวุธปืนสั้นสองกระบอกกระสุนปืนยี่สิบหกนัด

แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าจับกลุ่มเนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ
ตอนที่กำลังตรวจท้ายรถกระบะคนขับเขาพยายามที่จะขับหนีค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บเนี่ยคือสิบตำรวจเอกพงศกรพาธีชอบ

ก็ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐภูมิ
นักค้ายาทั้งสี่คนนี้เป็นเครือข่ายเดียวกัน
แล้วก็เป็นเครือขายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่เลย
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องวางแผนไปล่อซื้อไปจับกลุ่มที่บ้านพัก
แล้วก็ตอนที่นำยาเสพติดไปวางไว้ที่บริเวณโคนเสาไฟฟ้า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลนะคะ
ว่าเอ๊ะถ้าจับสี่รายได้แล้วแล้วเอเย่นใหญ่คือใคร
ใครที่เป็นคนส่งยาให้กับแก๊งค้ายากลุ่มนี้นะคะ